เดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยคลิปที่น้ำแข็งจะเปิดให้ดูต่อไปนี้มัน เกิดขึ้น ฮะ
เธอบอกว่าเธอใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์
ก็นั่งวินนี่แหละแล้วปรากฏว่าสังเกตให้ดี
มือวินมอเตอร์ไซค์อะกลัวเธอตกเหรอดูค่ะ
พี่คะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเกาะข้างหลัง พี่วินมอเตอร์ไซค์
พี่วินมอเตอร์ไซค์ดีมีเยอะแต่คนที่ไม่รู้ว่าคิดยังไง
ผมยังไม่อยากสรุปว่าเขาคือคนไม่ดี
คุณผู้ชมเคยนั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์แล้วเจออะไรแปลกแบบนี้
ค่ะ เออ คุยกันมาหน่อยว่าเจอแบบ ไหน อะ เออ แชร์นิดนึงได้ไหม
ผมเจออย่างนี้จริง แล้วผมเชื่อว่าอันนี้มุมผมนะ หรอ
ผมเชื่อว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์เขากลัวขาผมอะ
มันอาจจะแบะแล้วไปโดนกับรถคันอื่น จริง จริงเหรอ
แต่ไม่รู้ของคุณแพรจ๋าเป็นยังไงนะเพราะนี่เป็นสุภาพสตรีด้วย
เดี๋ยวนะแล้ววินมอเตอร์ไซค์ผู้ชายดองว่าผู้ชายแล้วเขาก็จับอย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่เขาจับแค่ตรงแถวเข่าไง อ่า อ่าอ่า เหรอ อ้าวแล้วเขาเขา
จับเขาจับข้างเดียวเขาไม่กลัวอีกขาอีกขาหนึ่งจะอ้าไปโดนรถคันอื่นเหรอ?

นี่ไงนี่ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูเหมือนกันเคสของคุณแพร่จ๋าเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณแพร่จ๋ายานวัฒน์เจริญอธิพัฒน์เนี่ยนะคะ
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาคลิปนี้ไปแจ้งความค่ะ

แล้วเธอบอกว่าอยากให้ตำรวจที่สภ.เมืองพัทยาเนี่ยนะดำเนินคดีกับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้เมื่อวันอาทิตย์เรียกวินจากบ้านพักนะ
ระหว่างทางจนถึงร้านเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ลวนลามเธอตลอดเลย
เอามือมาจับที่ขาตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเอามือกันเอาไว้หรือเปล่า
เหมือนอย่างที่ดอมบอกเลยกลัวว่าขาเราเนี่ยไปชนกับรถคันอื่นหรือเปล่า
แล้ว ทีนี้ตัวคุณแพรจ๋าบอกกับพี่วินไปบอกว่าไม่ต้องจับ
แต่ว่าฝั่งวินก็ยังจับตลอดเลย
แล้วหลังจากนั้นวินทำท่าเหมือนกับ
เขย่าตัวเขย่าตัวแล้วก็มีส่งเสียงคลางบางอย่างออกมา

หลังจากเลิกงานบอกว่าไม่เอาไม่ไหวแล้วมาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ดีกว่า
เพราะว่าไม่อยากให้เขาไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
โอ้โหอันนี้มีครางด้วยเหรอ?

จริงพี่เบิร์ดน้ำแข็งตอนนั่งมอเตอร์ไซค์น่ะ
นะครับ คือเขาจะบอกให้รู้เลยว่าแบบว่าเออแบบ เออ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปซอกแซกซอกแซกนะแต่ก็ไม่ เคยแบบเจอแบบนี้อะ ครับอืม
ยังไงก็ตามก็ให้พื้นที่กับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วกัน
เขาอยากชี้แจงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ